ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ตัวช่วยของแอมก็คือ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าข้ามเป็น แบบนี้ค่ะ ข้ามเพลงนี้ไป เลย

เพราะว่ามีสิทธิ์เลือกได้๓แผ่นป้าย
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้หรือไม่ใช้

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
ข้ามเพลงนี้ไปรับเท่าไหร่ละคุณเป๊กกี้

ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ นี่

หนูไม่ได้เอาอะไร เช็คเช็คเหลือเกิน
รายการนี้ทำไมคนดูเยอะดูมันซะหน่อยสิ
แล้ววันปกติที่ผ่านมาไม่เคยดูก็ดูเทปนี้แหละ
คุณแอมนอกจากฮาสนุกสนานแล้วในเวลาคนเราประสบความสำเร็จ

ตอนนี้มีหกหมื่นแน่ในกระเป๋า
แล้วจะก้าวไปสู่ครึ่งหลังแล้ว

เพลงที่หกนี้มูลค่าแปดหมื่นบาทครับ

แล้วตอนนี้ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ
สมาธิให้ดีนะฮะ
ตอนนี้ต้องใช้ใช้สมาธิเยอะแล้วนะครับ
เพราะว่าเงินมันเยอะขึ้น
ความกดดันก็จะเยอะขึ้นเป็นธรรมดา

เพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท

ก็มีแบบว่าฟิลออกอินตราเดียนิดนึง

ว่าไงครับคุณแอม เพลงนี้ ค่ะ เนื้อหามันซับซ้อน เนื้อหาซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปอีกหมายความว่าเนื้อเพลงมันค่อนข้าง
จะซับซ้อนมันไม่เรียงไปตามสเต็ปปกติ มันอาจจะสลับท่อนได้ เอาเลยเอาเลยไปเลยไปเลย

ตัวช่วยของคุณแอมเนี่ยใช้ไปแล้ว

ถ้าเกิดเพลงนี้มันยากตัวช่วย
ของคุณแอมที่มีประโยชน์

ใช้ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น

ต้นฉบับได้ ช่วยได้หมดฟังต้นฉบับได้หนึ่ง
โอ้อันนี้เหลือดีๆทั้งนั้นเลย เหลือดีๆทั้งนั้นเลย

ทีนี้อยู่ในการตัดสินใจของคุณแอมนะคะว่า

ได้แน่ ได้แน่ถ้าสมมุติ

หลังจากนี้เธอจะทำยังไงคะคุณแอม
เลยครับคุณเอ็มครับ
ให้ตะคิวกินเธอเหลือเกิน ค่ะ ครับเพลงที่
ฟังอินโทรไปแล้วคุณแอมตกลงว่าจะ
เล่นหรือจะหยุดครับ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
เปิดมาเจอเพลงเก่งของตัวเองเนี่ยโอ้โหได้แปดหมื่น
งั้นขอฟังเหตุผลค่ะว่าทำไมคุณแอมถึงตัดสินใจหยุดแล้วทำไมอะคะ การที่เรา
การที่เรามั่นใจอะไรเกินไป มันจะไม่ได้เลยสักอย่าง
อืมแต่ไม่เสียดายเหรอนี่ถ้าร้องผิดก็ได้ครึ่งนึงนะ
ถามว่าเสียดายไหมเสียดายกับการที่มันอีกครึ่งหนึ่งที่มันหายไป
อันนี้คือสามหมื่นกับหกหมื่นนะถ้าร้องได้แปดหมื่นมันก็ต่างกันพอสมควร

เพราะว่าเรามีภาระอันนี้ได้อะไรมั่งเนี่ยถ้าเกิดได้หกหมื่นเนี่ยได้อะไรมั่ง
ซื้ออะไรได้บ้างคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ก็ซื้อของเพิ่มเติมค่ะ
พวกสีแล้วก็ใด ช่วยได้เยอะขึ้นไหม
ดีขึ้นนะทำให้ร้านเราดูดูดีขึ้น นะเอาละครับคุณแอมนะครับร้องมาแล้วนะครับ
ผ่านฉลุยมาถึงเพลงที่หกนะครับเธอเลือกที่จะหยุดไม่เล่น
เพราะฉะนั้นเธอก็จะรับเงินที่สะสมมาทั้งห้าเพลงนะครับ
วันนี้เธอรับไปเลยนะครับหกหมื่นบาทครับ

ถ้าคุณเก่งพอคุณมีสมาธิดีคุณมีสติดีแล้วใช้วางแผนดี
เงินหมื่นเงินแสนไม่ใช่เรื่องยากที่จะคว้าจากรายการของเรา
อย่างเช่นคุณแอม แอมค่ะมีอะไรคุยกับคุณผู้ชมบ้างมาวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกรู้สึกว่ารายการนี้ดีมากดีมากจริง
ตั้งแต่แม่ครัวยันช่างแต่งหน้าสมสวยคือดี แม่ครัวด้วย
ดีหมดทุกคน หมายถึงว่ากินข้าวบริการนะน้องๆคือน่ารัก ใช่แล้วก็ แฟนคลับ น่ารักมากน่ารักทุกคนเลย ไปหยิบยืมอะไรเขาล่ะอ๋อสวัสดิการ แม่ เออ แม่

ร้องไม่ผิดแล้วหยุดได้เงินกลับบ้านด้วยนะคะ

อยากเก่งแบบนี้นะครับอยากมีชื่อเสียง
อยากได้เงินรางวัลอยากมาโชว์ความสามารถ

รายการร้องได้ให้ล้านนะครับรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
ไปไหนมาไหนคนพูดถึงกันเหลือเกินคนสมัครกันเข้ามามาก
จริงต้องรอตามคิวนิดหนึ่ง

ร้องได้ให้ล้านพิมพ์แค่นี้ก็เจอแล้ว
ใกล้ชิดกันนะคะหัวใจเต้นตึกอย่างนี้เลย
แล้วก็มาดูนะครับว่าคราวหน้านะครับ

จะเป็นคุณสังนะครับเป็นน้องทิพย์นะครับ
เป็นคุณจิ้งจกเขียวคุณมูซาหรือว่าคุณนิก
มาดูกันนะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง๓๒รายการร้องได้ให้ล้าน
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็น
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ

นี่มันเป็นแฟชั่น
แต่งตัวแนวอู้อู้อู้

คุณเจนิเฟอร์โลบุ๋ม

มันไม่สายปิ้งหรอกมันสายศาสตร์เลยนะ
มาเชียงรายเลยนี่มาเหนือกันเลย นี่มันรอบด้านไปหมดเลยไม่รู้จะรับศึกฝั่งไหนอะ คน
บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่